กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องของภาพจากกล้องหน้ารถหรือว่าภาพวงจรปิด
สำคัญมากนะเป็นหลักฐานชิ้นดี

อันนี้เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวันพระสบดี
ที่ผ่านมาวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน
ที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าวที่มีทั้งการก่อสร้าง
มีทั้งการจราจรที่หนาแน่นนะครับ
คือมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งจอดติดไฟแดงอยู่
แต่ปรากฏว่ามีรถเก๋งสีขาวเนี่ยนะครับ
ที่มาจากถนนผนโยธินผ่านหน้าจตุจักร
แล้วก็จะมุ่งหน้าข้ามห้าแยกลาดพร้าว
ไปต่อเส้นลาดพร้าวหรือว่าเส้นพะหนโยธินนี่แหละครับ
แล้วมาชนรถจักรยานยนต์ที่ติดไฟแดงอยู่
เป็นภาพอุบัติเหตุที่สามารถจับภาพได้นะครับ

เพราะว่าคันอื่นเขาก็จอดติดไฟแดงกันหมดเลย

ไฟแดงอยู่ แล้วก็จากนั้นก็ขับหลบหนีไปเลยดูสิคุณ
คือโดนชนจนลอยเลยนะฮะแล้วก็ตกลงมากระแทกถนนจนสลบไปเลยนะครับ

เล่าว่าวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนขณะที่เขาเองขี่รถจักรยานยนต์ไปทำงาน
และระหว่างที่จอดติดไฟแดงบริเวณห้าแยกลาดพร้าว
พบว่ามีรถเก๋งสีขาวขับมาอย่างเร็วครับในเลนซ้าย
ก่อนที่จะชนกับรถจักรยานยนต์อีกคันที่จอดติดไฟแดงอยู่อย่างจัง

และจากนั้นคนขับรถเก๋งสีขาวขับหลบหนีไป
ตอนนั้นนะครับพลเมืองดีอย่างคุณชำนาญและคนอื่น
ผมเชื่อว่าคนที่อยู่ตรงนั้นทุกคนตกใจ
ตั้งสติแล้วคุณชำนาญขี่รถเก๋งขออภัย
แล้วก็ขี่รถ ตามรถเก๋งคันสีขาวนั้นไปเลยนะฮะคุณ
รถเก๋งคันสีขาวนะครับกำลังจะขึ้นเกือกม้า
คือเกือกม้าบริเวณก่อนจะถึงเซ็นทรัลลาดพร้าว
เกือกม้านี้มันจะวกไปเส้น ลาดพร้าวถูกต้องไหมครับ ลาดพร้าว ค่ะ
เจอรถเก๋งสีขาวคันนี้คุณชำนาญนะครับ
ก็เลยบีบแตร่ไล่ให้รถเก๋งสีขาวจอดจอดจอดจอดชิดซ้าย
แล้วคุณชำนาญก็ขี่รถปาดหน้าให้คนขับรถเก่งสีขาวจอด
ระหว่างนั้นมีพ่อลูกคู่หนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ตามมา
แล้วก็ช่วยกันจับคนขับรถเก๋งสีขาวที่ก่อเหตุได้
ซึ่งตอนนั้นเขาอยู่ในอาการตกใจแล้วก็พูดจาวกวน
บอกว่าตัวเขาเองป่วยเลยบังคับตัวเองไม่ได้
ค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลจากฝั่งพลเมืองดีที่เขาเห็นเหตุการณ์แล้วก็ตามไปจับนะคุณผู้ชม
แต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังคนเจ็บกันบ้างค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะ
นายนรงฤทธิ์ใจรักอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์คันที่ถูกชนเนี่ย
ไปหาตำรวจเลยค่ะไปพบตำรวจที่สนบางซื่อ
ก็ให้ปากคำแล้วก็ขอให้เรียกคู่กรณีรถเก๋งคันสีขาวเนี่ย
ก็คือนายจักราวุฒิบุญรอดอายุ สามสิบสี่ ปี ให้เรียกมาเจรจา
แล้วจะให้แสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีนี้ฟังในมุมคนเจ็บบ้างนะคะ
เขาบอกว่าเขาได้เจอกับคนที่ก่อเหตุแล้วแหละคนที่ขับชนเขาแล้วแหละ
คือนายนรงฤทธิ์เนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นเนี่ยนะ
ผมก็กำลังจะขับไปทำงานจะขี่รถไปทำงานที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม
แล้วก็จอดมอเตอร์ไซค์ติดไฟแดงอยู่ห้าแยกลาดพร้าว

ใช่แต่ความรู้สึกณวินาทีนั้นคือโดนกระแทกอย่างแรงอะค่ะ
แล้วมารู้สึกตัวอีกทีนึงคือนอนอยู่บนพื้นตอนนั้นขยับตัวไม่ได้นะ
ได้ยินเสียงคนตะโกนบอกว่าชนแล้วหนีชนแล้วหนี
หลังจากนั้นค่ะคุณนรงฤทธิ์สลบไปเลยนะคะ
ฟื้นอีกทีรู้สึกตัวอีกทีหนึ่งอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
แล้วคู่กรณีคนขับรถเก๋งสีขาวมาหาถึงที่โรงพยาบาลนะ
มาแสดงความเสียใจขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วคู่กรณีเขาพูดแบบแบบนี้เขาบอกว่าวันนั้นเนี่ย
เกียร์รถของผมเนี่ยค้าง แล้วมันไปชนท้ายรถอีกคันนึง
ผมก็เลยจำเป็นต้องหักหลบจนมาชนรถมอเตอร์ไซค์ของคุณณรงค์ฤทธิ์นี่แหละ ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยผมไม่ได้หนีไปไหนนะ
ก็ขับรถไปรอมอบตัวกับตำรวจที่ป้อมตำรวจ
แต่ตอนนั้นบอกกับคนที่เห็นเหตุการณ์และพลเมืองดีบอกว่าเขาป่วย
ก็นี่ไง เขาไม่สามารถบังคับตัวเองได้แต่คราวนี้เขาบอกว่ารถเสีย
ใช่คือพูดไม่เหมือนกันเลยแล้วก็ ทั้งฝากฝั่งคุณนรงฤทธิ์คนเจ็บเนี่ยนะ แล้วก็
บอกเลยบอกตอนนั้นเห็นใจคิดว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
แล้วพอมารู้อีกทีนึงเนี่ยจับโป๊ะได้
ตอนที่พลเมืองดีส่งคลิปวิดีโอมาให้นี่แหละ
แล้วก็เลยทำให้รู้ว่าอ้าวที่คู่กรณีมาบอกมาหาที่โรงพยาบาลเนี่ย
ไม่ได้เป็นไปตามที่เล่าเลย แต่พฤติการเนี่ยเหมือนจะหลบหนี ครับ
ก็เลยตัดสินใจมาพบตำรวจในวันนี้นั่นเองนะคะ ครับ
แล้วก็ตั้งแต่วันที่คู่กรณีไปโรงพยาบาลไปเยี่ยมคุณนรงฤทธิ์เนี่ยนะ
เขายังไม่ได้รับค่าเยียวยาเลยนะคุณหรือว่าเงินค่าชดใช้ใด
การรักษากว่า หนึ่งหมื่น บาทที่เป็นค่ารักษาตามพรบคุ้มครองผู้ขับขี่ในส่วนของตัวเขาเอง
รวมถึงค่าดำเนินการยกรถจักรยานยนต์อีก สองพัน บาท
ตัวคุณนรงฤทธิ์ผู้บาดเจ็บก็เป็นคนจ่ายเองทั้งหมดนะครับ
ก็เลยฝากไปถึงคนขับรถเก๋งสีขาวที่ทราบชื่อว่าคือนายจักราวุฒิ
ให้ออกมาพูดความจริงและที่สำคัญแสดงความรับผิดชอบ
แม้จะเห็นใจคู่กรณีหมายถึงคุณนรงฤทธิ์นะ
เห็นใจนายจักราวุฒิอยู่ที่ถูกโจมตีในโลกโซเชียลอย่างหนัก
แต่ถ้าจักราวุธพูดความจริงน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด
คือยอมรับความจริงแบบสุภาพบุรุษซะอะไรเนี่ยนะครับ
แล้วดูสิตอนที่เขามาแจ้งตำรวจเนี่ยยังเจ็บยังต้องมีคนประคองอยู่เลยนะคะ